หลายคนพอได้ยินข่าว

กลายเป็นประเด็นใหญ่แล้วนะคุณนะ
เพิ่งจะฉีดกันไปนี่เองให้กับบุคลากรทางการแพทย์

แต่ว่ากรณีนี้ต้องดูนะว่าการเสียชีวิตเนี่ยมันเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
จากวัคซีนไฟเซอร์นี้หรือจากอะไร
เพราะว่าผู้เสียชีวิตก็มีโรคประจำตัวอยู่ด้วย
ใช่นะฮะอันนี้ต้องรอผลการตรวจสอบนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางตำรวจสพโพทะเลที่พิจิตร
เขาได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิต
เสียชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางคลานที่โพทะเล
ทีนี้ผู้กำกับกับผอโรงพยาบาล
ก็ลงพื้นที่ไปชนะสูตรไปชนะสูตรพลิกศพผู้เสียชีวิตนะคะ
คือนายรัชตะปานศรีอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางคลาน
เป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานค่ะ
สภาพตอนที่ไปเห็นศพเนี่ยนะคะก็คือนอนคว่ำหน้าไม่ได้ใส่เสื้อ
กางเกงกีฬาสีน้ำเงินอยู่ที่ห้องโถงชั้นล่างของโรงพยาบาล

ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ตายพักอาศัยอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว
เราก็เลยไปสอบถามข้อมูลจากหัวหน้างานของผู้ตาย
และเป็นคนที่มาพบศพเป็นคนแรก
นั่นก็คือผอโรงพยาบาลนะคะ
พออัชราพรสนสกุล
ซึ่งผอก็บอกนะบอกว่าตัวนายรัชตะเนี่ย
พักอยู่ในโรงพยาบาลเขาจะมีประวัติเป็นผู้ป่วย
มีอาการป่วยโรคหอบหืดอยู่แล้วก็ดื่มสุรา
ทีนี้ย้อนให้ฟังหน่อย
สิงหาคมช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
รัชตะเนี่ยไปฉีดไฟเซอร์เข็มสามที่โรงพยาบาลโพทะเล หลังจากนั้นก็กลับมาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางคลาน
มีการบ่นกับเพื่อนบอกว่าเนี่ยมันมีอาการแบบคลั่นเนื้อคลั่นตัว
อันนี้คือสิ่งที่นายรัชตะบอกกับเพื่อน
มาตอนเช้าผอมาทำงานก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมประตูมันล็อก
ก็เลยตะโกนเรียกรัชตารัชตาไม่มีเสียงตอบ
พอก็เลยบอกแม่บ้านให้ช่วยกันเดินดูหน้าต่างรอบหน่อย
ปรากฏว่าพอไปดูหน้าต่างรอบมันมีอยู่บานหนึ่งคุณผู้ชมที่ไม่ได้ล็อก
ก็ตะโกนเรียกพนักงานเทศบาลที่อยู่แถวนั้นให้ปีนหน้าต่างดูหน่อย
พอพนักงานเทศบาลปีนขึ้นไปเนี่ยเห็นนายรัชตะเนี่ยนอนอยู่ที่ห้องโถงนะ
ที่พื้นห้องโถงก็เลยมาเปิดประตูให้ผอเข้าไปข้างใน
พอเข้าไปข้างในเนี่ยโอ้ก็รีบโทรศัพท์แจ้งศูนย์กู้ชีพเลยค่ะ
แล้วตัวนายรัชตะตอนนั้นเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ
ซึ่งพ่อและน้องสาวของนายรัชตะก็บอกกับตำรวจ
บอกว่านายรัชตะเป็นโรคหอบหืดถ้าเกิดว่าขาดยาเนี่ย
จะมีอาการหอบแบบรุนแรงแล้วก็บอกว่าปกติแล้ว
ตัวนายรัชตะเป็นคนที่ชอบดื่มสุราทีนี้ต้องเอาข้อมูลทั้งหมด
มาพิจารณาประกอบกันด้วยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตด้วยไหมนะคะ
ทีนี้ทางด้านรองสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรค่ะ
นายแพทย์วิสิตอภิษฎวิทยาก็พูดถึงกรณีนี้
คือกรณีการเสียชีวิตเนี่ยตามหลักปกติแล้วเขาก็จะตรวจแหละ
ว่าผู้เสียชีวิตเป็นโควิดหรือเปล่าพอตรวจไปเนี่ยไม่เป็นโควิดนะคะ
ก็มีการส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลพุทธชินราชพิศนุโลก
ส่วนประเด็นที่หลายคนฟังข่าวมาถึงตรงนี้
มันก็เกิดคำถามแหละคุณผู้ชมว่าเอ๊ะตายเพราะอะไรตายเพราะไฟเซอร์หรือเปล่า
ทีนี้ต้องรอผลการชนะสูตรแล้วก็รอผลจากคณะกรรมการ
ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ต่อไปว่าผลมันจะออกมายังไงนะคะ
คือคุณหมอบอกประมาณสัก สองสาม วัน
เสียชีวิตเมื่อวานนี้นะฮะก็รอน่าจะวันจันทร์นะฮะน่าจะได้ผลออกมานะฮะ
ถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปไล่เลียงไทม์ไลน์เรื่องของการฉีดวัคซีนของนายรัชตะ
ย้อนไปตั้งแต่เมษาเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ไฟเซอร์มาฉีด สิบ สิงหาที่ผ่านมา
ซึ่งถามว่าเวลามีข่าวแบบนี้แล้วจะเอายังไงต่อล่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ยังจะฉีดไฟเซอร์เป็นบูสเตอร์โดสเข็มสามต่อไปไหม
ยังจะฉีดต่อนะคะเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ของพิจิตรเอง
เขาก็สมัครใจจะฉีดไฟเซอร์ต่อไปนะคะ
สสชจังหวัดบอกว่ายังต้องฉีดต่อนะ
เพราะกรณีผู้เสียชีวิตมันต้องตรวจสอบ
แล้วก็ยังเชื่อมั่นเรื่องของการที่จะให้บุคลากร
ต้องได้รับแบบบูสเตอร์โดสเข็มสามนะฮะ
ฟังเสียงคุณหมอรองสาธารณสุขจังหวัดหน่อยนะคะ
ครับ บุคลากรทุกคนก็ทราบข่าวนี้
แล้วก็ทุกคนก็สมัครใจได้ฉีดต่อนะครับ
แล้วก็ถามว่าเราได้มีการสอบถามว่าใครมีต้องการตกหล่นไหม
ก็ยังขอต้องการเพิ่มอีกเกือบ สี่ร้อย คนครับ
ซึ่งจะเห็นว่าบุคลากรทางการแพทย์เราก็ยังมีความมั่นใจ
ในการจะได้รับวัคซีนตัวนี้อยู่นะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหลักเลยต้องรอผลการชนะสูตร

การเยียวยาเนี่ยก็จะเป็นไปตามระเบียบของราชการนะคะ
ทางรองสสจจังหวัดเนี่ยบอกว่า
คาดว่าเบื้องต้นเนี่ยจะได้เงินเยียวยาประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ
ส่วนผลถ้าเกิดว่าออกมารออีก สองสาม วันใช่ไหม

เดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ